แล้วก็รวมไปถึงโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกด้วย
หลังจากเมื่อวานนี้ยืนยันกันไปแล้วนะครับว่าจะทำการเลื่อนออกไปก่อน
แต่ทางสมาคมเองเนี่ยก็ยืนยันนะครับถึงแม้ว่าจะเลื่อนไป
แต่ในช่วงของการปิดฤดูกาลเนี่ยจะจบลงในช่วงเดือนตุลาคมเหมือนเดิมนะครับ
หลังจากที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้มีคำสั่งเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ
เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
และจะกลับมาแข่งขันอีกครั้งในวันที่สิบแปดเมษายนนี้
นายกรวีปริศนานันทกุลเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนั้นจะจบการแข่งขันตามกำหนดเดิม
คือในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมซึ่งโปรแกรมที่ถูกเลื่อนออกไปนั้น
จะนำไปทดแทนในช่วงกลางสัปดาห์
ก็จะมีการจัดโปรแกรมใหม่ให้มีความสอดคล้องกัน
เพื่อให้โปรแกรมนั้นเป็นไปตามที่วางเอาไว้แต่แรกนะครับ
อย่างไรก็ตามสมาคมฟุตบอลนี้ก็มีความจำเป็นนะฮะ

ที่จะเริ่มแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
หากไม่สามารถปิดฤดูการได้ทันแน่นอนฮะ
มันจะมีผลไงทั้งสองท่านกับการเตรียมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ทั้งนี้หากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังไม่ดีขึ้น
จนต้องเลื่อนกำหนดการขันออกไปอีก
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแผนเลยนะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
แล้วจะมีผลกระทบต่อการจัดโปรแกรม
และหากถึงเวลานั้นต้องมีการหารือใหญ่กับทางฝ่ายจัดการแข่งขัน
ก็คืออาจจะต้องทำให้มันกระชับมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ขณะที่นายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอล

ก็อย่างที่ผมบอกไปมันมีโอกาสสูงจริงที่จะต้องเลื่อนการแข่งขัน
เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
ก็ยังไม่มีสถานการณ์ที่ดีขึ้น
แล้วเชื่อว่าน่าจะทราบผลว่าจะเลื่อนโปรแกรมนี้ในสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอน
จะเป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวต้องติดตามกัน
ทั้งนี้ทั้งนั้นที่รอเนี่ยคือรออะไร
เขาจะทำการเรียกประชุมชาติสมาชิกโซนตะวันตก
วันที่เจ็ดมีนาคมนี้ว่าทางฝั่งโซนตะวันตกของทวีปเอเชียเนี่ย
จะมีความเห็นว่าให้เลื่อนเกมกันในเดือนมีนาคมออกไปได้หรือไม่
เพื่อพิจารณาเลื่อนแล้วก็ทำการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ